ล่าสุดเห็นว่าได้เป็นนางเอกเอ็มวีครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคะ
ประกบคู่กับนักร้องรุ่นพี่เต้วิสรัฐค่ะ
ที่เตรียมคัมแบ็คพร้อมกับงานเพลงใหม่เร็วนี้
งานนี้น้องบิ้นจะว่ายังไงถ่ายไปเขินไปขนาดไหน
เต้มีหยอดบ้างหรือเปล่าไปฟังจ้า
ขึ้นแท่นนางเอก เอ็ม วี แล้ว

เป็นเอ็มวีตัวแรกของบินแล้วจริงงานในวงการบันเทิงที่บินอยากทำอันแรกอะ

แล้วพี่เต้ก็โทรมาเรียกเราก็ดีใจอะพี่เต้
บินชอบพี่เต้อยู่แล้วแล้วบินก็ไป add friend ในเฟซบุ๊ค
ดีใจด้วยนะน้องบินไม่รู้เลยว่าเราเคยเป็นเฟรนด์ในเฟซบุ๊ก

ไม่มีนะพี่เต้ไม่จีบหนูหรอก
ไม่จริง ไม่จริงพี่เต้ไม่จีบหนูแน่นอน
อาจจะในสตอรี่อาจจะเห็นบินกับพี่เต้นิดหน่อย
รอดูรอดูทุกคนจะลืมบินตอนที่บินเป็นนางงามเลยล่ะค่ะ

น้องบิ้นสิรีธรลีอารามวัดขออภัยนะคะ